ขณะที่คนนี้ยังไม่หยุดค่ะคุณนัทพงศ์สสเต้มงคลกิจ

เลียบเจ้าพระยาหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
แล้วล่าสุดเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรี
ทุกลำในประเทศไทยจะเอาไปฉายแสงตรวจคราบเลือด
กลัวว่าจะถูกเผาทำลายหลักฐานซะก่อน
อย่างวันนี้สสเต้ก็ยังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ประตูระบายน้ำข้างวัดรุ่มคงคาราม
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองบางกรวยนนทบุรีนะคะ
ในกล้องนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเห็นค่ะ
เรือจอดหยุดนิ่งหน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตประมาณหนึ่งนาที
แล้วก็แล่นออกมาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที
แล่นออกมาระยะหนึ่งจะเห็นได้ว่า
เรือลำนั้นหันหัวเรือวนกลับเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง

หลังจากนั้นไปจอดริมฝั่งท่าเรือพิบูลสงคราม
ซึ่งกล้องวงจรปิดตัวนี้สอดคล้องกับข้อมูลของตำรวจ
บอกว่าคุณแตงโมพลัดตกเรือในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที

ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
แต่ปรากฏว่าไฟล์กล้องถูกลบอัตโนมัติเพราะว่าเก็บภาพได้แค่เจ็ดวันเท่านั้น
ก็ไปต่อไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่กรมเจ้าท่า
กล้องนี้พบว่าเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
จะเห็นว่าสปีดโบ๊ทแล่นด้วยความเร็วปกติมุ่งหน้าไปสะพานพระรามเจ็ด
แล้วเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีซึ่งเป็นเวลาใกล้เคียงกับที่ตกน้ำ
จะเห็นว่าเรือแล่นด้วยความเร็วปกติผ่านหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีเรือวนกลับมาที่เดิม
แล้วก็ขับวนมาไปมาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะกำลังอยู่ในช่วงของการหาร่างคุณแตงโมอยู่นะคะ
ส่วนกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งที่สะพานพระรามห้า
ตอนศูนย์นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีรวมถึงกล้องวงจรปิดที่ท่าน้ำนนเวลาหนึ่งนาฬิกาสี่นาที
เพื่อที่จะเอาเรือไปจอดเก็บนะคะ
นายมงคลกิจบอกว่าก็จะเอาไฟล์จากกล้องวงจรปิดตัวจริง

แล้วขอเรียกร้องไปที่นายกรัฐมนตรีค่ะ

ตรวจสอบคราบเลือดบนเรือโดยฉายแสงด่วน
ค่ะ ผมขอฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรี
นะครับมีอยู่สองส่วน
จดทะเบียนกับกรมเจ้าท่าไว้ จะกดจดทะเบียนแล้วไม่ได้ต่อเนี่ย
คือเรือเรือลำนี้เป็นเรือที่สำคัญมากเพราะพี่น้องประชาชนมองว่า
เรือที่ถูกตรวจสอบหรืออายัดไว้เนี่ยจะใช่หรือไม่ใช่เราไม่แน่ใจ
แต่เท่าที่ทราบมีสองลำแต่ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ย
ว่าไม่มีการเปลี่ยนลำเรือเนี่ยต้องเอาเรือที่จดทะเบียนทั้งเก่าและใหม่
ที่ขึ้นกับทะเบียนที่กรมเจ้าท่าทั้งหมดเนี่ย มาตรวจสอบในการฉายแสง
นะฮะตรวจสอบประกายฉายแสงสมมติถ้ามีคราบเลือดต่อให้ล้างไปก็ไม่ออก
เป็นเดือนก็ไม่ออกยังไงก็เห็น ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะคะ
สสเต้เนี่ยเรียกร้องแบบนี้ยังไม่พอยังโพสต์เฟซบุ๊คเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกเราท่านประชาชนทั่วประเทศทุกจังหวัดขอให้ดูพรมแดนด้วย
ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยอย่าให้ใครส่งออกหรือเผาเรือ
แยกชิ้นส่วนเรือยี่ห้อโคบอลเพราะว่าหลักฐานชิ้นนี้สำคัญมากจริง
แล้วถ้าใครไปเจออยู่ที่ไหนแจ้งด้วยมีรางวัลให้